นั่นก็คือเหตุสาราริมน้ำ
บริเวณแม่น้ำแม่กรองใกล้กับวัดหลวงพ่อแหลม

และเหตุนี้มีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบ กว่าคน
และมีผู้เสียชีวิตสองคนก็คือนางสุรีอุราชื่น
ซึ่งเป็นแม่ค้าที่ขายของอยู่ในสาราริมน้ำนั้น
รวมถึงอีกคนนึงก็คือนางสาวพรพิไลเสือเล็ก

ที่ไปทานข้าวอยู่ที่สาราริมน้ำนั้นนะครับ
การกู้ศพเป็นภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ
หลังจากที่มีการกู้ศพของนางสุรีมาได้แล้ว

ศพของนางสาวพรวิไลพรพิไลเสือเล็กหรือว่าเหมียวเนี่ยนะฮะ
เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าที่ศูนย์ช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยชั่วคราวสาราริมน้ำแม่กลองนะครับ
ทางด้านของประหลัดจังหวัดสมุทรสงคราม
พร้อมด้วยแผนกกู้ชีพแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เขามีการร่วมกันแถลงข่าวถึงการพบ
ศพผู้เสียชีวิตรายสุดท้ายแล้วนะครับ
โดยบอกมาแบบนี้ว่ามีการใช้ความพยายาม
อย่างยิ่งในภารกิจครั้งนี้นะครับ
จากการที่ต้องใช้สลิงจากรถเครน
ดึงส่วนคานแล้วก็ของหนักต่างเพื่อเป็นการเปิดช่อง
ก็คือศพของนางสาวพรพิไลน่าจะอยู่ฝั่งขวาของสารา
แล้วก็ตอนที่จมน้ำจมท่าไปเนี่ยนะครับ
ทั้งพวกข้าวของเครื่องใช้ของแม่ค้า
ถังแก๊สรวมถึงโต๊ะต่าง
แล้วก็คานหลังคามันไปทับศพอยู่ในบริเวณฝั่งขวาที่จมลงไป
ดังนั้นก็ต้องใช้เครนดึงส่วนคานและของหนักต่าง
เพื่อเปิดช่องในการค้นหานะครับ
โดยกู้ภัยอายุทยาที่พบศพของนางสาวพรพิไล

ตัวเขาเองกำลังดำน้ำลงไปในความลึกกว่าสิบเมตร
เพื่อไปโถงที่สามตรงจุดที่คาดว่าจะเป็นจุดที่น้องอยู่
เขาใช้คำว่าแบบนี้น้องก็คือผู้เสียชีวิต
คือคุณเหมียวคุณพรพิไลอยู่ตรงนั้นนะครับ
ก็ต้องดำลงไปถึงสามครั้งสองครั้งเพื่ออะไรรู้ไหมคุณ
เพื่อไปเปิดช่องเอาเศษระแนงไม้เศษคาน
ซึ่งเป็นอุปสรรคในการค้นหาออก
ดำไปแต่ละครั้งใช้เวลา ยี่สิบห้า นาที
ดำสองครั้งในการเอาเศษไม้เอาเศษสวะต่างออก
เมื่อดำไปรอบที่สามเพื่อจะลงไปงัดเศษระแนงไม้อีกครั้ง
ตัวคนดำน้ำลงไปเนี่ยเขารู้สึกว่าศพน้องเนี่ย
ลอยมาข้างตรงไหล่ซ้ายคุณ

แต่ในจังหวะนั้นผมไม่สามารถพาน้องขึ้นมาได้โดยตรง
ผมทำได้เพียงผละตัวน้องให้หนีจากวิถีของเศษไม้ประแนง
เพื่อให้ตัวน้องลอยขึ้นเหนือน้ำมาเองนะครับ

เมื่อศพน้องลอยขึ้นเหนือน้ำท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว
หน่วยกู้ภัยก็รีบนำเรือยางออกไปเก็บศพ
ใส่รถไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
ซึ่งก็มีญาติญาติโดยเฉพาะผู้เป็นพ่อนะคุณ
ไปเฝ้ารอรับศพด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
คุณพ่อตลอดสองวันที่ผ่านมานะคุณ
มารออยู่แล้วก็ตะโกนเรียกชื่อลูก
คือพ่อบอกอธิษฐานเลยนะขอให้กู้ภัยลงไปแล้วได้เจอ
ลงไปแล้วเจอจุดตรงที่ลูกอยู่พอดี
ใช่ตั้งแต่ช่วงเหตุการณ์วันแรกแล้ว
คุณพ่อไปตามดูรายชื่อลูกสาวได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า

ปรากฏว่าก็ไม่มีรายชื่อในกลุ่มผู้ได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ก็ถามเพื่อนลูกสาวซึ่งก็จมน้ำจมท่าไปด้วยกัน
แต่เพื่อนลูกสาวรอดชีวิตและดึงมือน้องเหมียวไม่ทัน
ก็บอกว่าน้องเหมียวจมน้ำลงไปจริง
พ่อจุดทูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือน้องเหมียวขึ้นมาให้ได้นะครับ
แล้วก็ตะโกนเรียกหาน้องเหมียวน้องเหมียวตลอดเวลา
ท้ายที่สุดเมื่อคืนสามารถที่กู้ศพแล้วนะครับ
ปรากฏว่าภารกิจในการกู้ศพสองศพสำเร็จลุล่วงแล้ว
แต่ทีนี้ก็ต้องดูทางจังหวัดต่อไปนะครับ
ในการที่จะมาตรวจสอบความปลอดภัยของสาราริมน้ำทุกแห่ง

สิ่งก่อสร้างอาคารต่างริมน้ำแม่กรอง
เมื่อตอนสายทางวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ

คือก็ไปดูปรากฏว่าอาคารมันไม่มั่นคงมันไม่ปลอดภัย

ท่าเรือเวลาเรือมันขับมามันก็มีคลื่นตลอด
ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมาเหมือนกับกัดซ่อตลิ่ง
คลื่นซัดต่อเนื่องใช่ซัดตลอดแล้วทำให้อาคาร
ต่อให้มันจะเป็นโครงสร้างที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กก็ตาม
พออายุที่มันแบบสี่สิบห้าสิบปีขึ้นเนี่ยมันก็มันก็จะเสื่อมไป
แล้วก็ตัวน้ำหนักของสาลามีน้ำหนักเยอะ
เพราะเป็นโครงสร้างปูนทั้งหมดนะครับแล้วก็หลังคากระเบื้องด้วยนะฮะ
ทีนี้หลังจากนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของโครงสร้างกันต่อนะคะ
จะพิจารณาว่าจะซ่อมแซมหรือว่าจะลื้อถอน
ส่วนสาราแฝดที่อยู่ใกล้กันแล้วก็รูปทรงเหมือนกันเลย

ใช่เขาบอกว่าหลังจากนี้ก็จะมีการพิจารณากัน
เพราะว่าจะลื้อถอนคาดว่าน่าจะประมาณปลายปีนี้
ไม่ก็ต้นปีหกสามแต่ป้ายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ติดป้ายไว้เลยนะห้ามเข้าโดยเด็ดขาด
ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกินหกพันบาท
และหลังจากนี้ก็ต้องดูแผนระยะยาวของจังหวัดด้วยนะ
เพราะจังหวัดบอกว่าจะมีการสร้างเหมือนเขื่อนแนวกั้น

ก็ต้องลื้อถอนอาคารต่างที่ยื่นลงไปในน้ำต่อ
ก็ต้องดูว่าจะวางแผนกันอย่างไรต่อไป
ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้ขึ้นมาอีก ค่ะ
ความจริงเขื่อนริมตลิ่งที่คุณสืบสกุลบอก

เดี๋ยวรอดูปีหกสามเขามีแผนกันนะ
แล้วก็ดูว่าส่วนไหนยังไงจะต้องลื้อถอนกันนะฮะ